คุณผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่มันเป็นประเด็นร้อนต่อเนื่อง
กรณีที่คุณครูสอนคณิตศาสตร์
แล้วก็มีการขืนใจบังคับเด็กนักเรียนชายปสอง
ให้เหมือนกับว่าสำเร็จความไคร้ให้คุณครูที่กระบี่ เอาตรง
ให้บีบให้นวดให้อมอวัยวะเพศ
แล้วก็เหตุการณ์นี้พอมีผู้ปกครองไปแจ้งความกับตำรวจ
ก็เริ่มมีผู้ปกครองคนอื่นเริ่มออกมาแจ้งความ

ตอนนี้กรรมการฝ่ายตัวแทนผู้ปกครองของโรงเรียน
บอกว่าเด็กที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีจำนวนแปดคนแล้วนะ

ใช่แล้วก็สองคนไปแจ้งความแล้ว

ต้องไปอมนกเขาให้ครูตอนป๒
และต้องให้ครูสอนจนถึงป๓

ใช่ทีนี้เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม
วันนี้เรามีโอกาสได้คุยกับคุณครู

ใช่ทีมข่าวของเราไปที่โรงเรียนแห่งนี้เลย

ก็ไปเจอคุณครูผู้ชายวัยสามสิบปี
ที่เขาถูกกล่าวหาว่ากระทำอนาจารย์
ให้เด็กไปบีบนวดไปรูปคำอวัยวะเพศ
แล้วก็ให้เด็กใช้ปากสำเร็จความไคร้ที่โต๊ะทำงานเนี่ยนะคะ
แล้วก็ยืนยันนะว่าตัวคุณครู
ไม่ได้กระทำอนาจารย์กับเด็ก
ตามที่มันเป็นข่าวออกไปตามที่ถูกกล่าวหา
แล้วตอนนี้ตัวคุณครูผู้ชายคนนี้ค่ะ

แล้วก็บอกด้วยบอกว่าไม่อยากให้สังคมตัดสินจากกระแสข่าว
บอกว่าอาจจะถูกกลั่นแกล้งจากคนที่ไม่ชอบตัวคุณครู

ได้ฟังแบบนี้แล้วดิฉันอยากฟังเสียงคุณครูคนนี้จังเลย

ยืนยันได้ว่าไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหานะครับ
ก็คิดเหมือนกันนะครับว่าเอออาจจะมีแบบ
เขาไม่พอใจเราเป็นส่วนตัวหรือเปล่าหรือว่าอะไรประมาณนี้
หรือว่าอาจจะมีคนอื่นมีส่วนร่วมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม ตกเป็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานโด่งดังตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกทำเอา

ชีวิตการทำงานนะครับก็มีปัญหากันบ้างเนาะ

การทำงานกับเด็กกับผู้ปกครองมันก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ
บางทีคิดว่าคนอาจจะเล่นงานเรื่องอย่างอื่นไม่ได้
แต่ด้วยแบบนะถ้าเรื่องแบบนี้บางทีด้วยบุคลิกของเรานะอืมอาจจะ
เขาอาจจะใช้ช่องทางนี้ได้ในการกัดแกล้งเราอะไรประมาณนี้ครับ
ให้แบบว่าผู้ครองเข้าใจครูหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
คือให้แบบอย่าเชื่อจากเด็กมากอะไรประมาณนี้นะสอบถามหรือว่าอะไร
สภาพแวดล้อมจากทั่วไปนะครับอืม
อันนี้ค่ะในมุมฝั่งคุณครูนะคะที่
ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงาน
พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดกระบี่
หรือว่าสพปกระบี่เนี่ยนะคะก็คือผอบำรุงฤทธิ์รัฐ
ก็บอกว่าตอนนี้ค่ะทราบเรื่องนี้แล้ว
แล้วก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนเองก็มีการสอบสวนข้อได้จริง
ปรากฏว่าไม่มีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์คุณ

แต่ว่ารอบนี้มีผู้ปกครองของเด็กมาแจ้งความ
ซึ่งทางด้านผอสพปเนี่ยนะคะบอกว่าจะเร่งตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเรื่องนี้ต้องการให้ความยุติธรรม
ต้องการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วล่าสุดก็มีรายงานมาด้วยว่าทางต้นสังกัดเรียกคุณครูคนนี้
ให้เข้าไปปฏิบัติงานที่สพปกระบี่แทนการสอนที่โรงเรียนแล้ว
คือเรื่องนี้เปิดเผยมาจากผู้มนุยการโรงเรียนเองเลยล่ะฮะ
บอกว่ามีคำสั่งให้ครูย้ายประจำที่สำนักงาน
พื้นที่เขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษากระบี่ชั่วคราวแล้ว
ลดกระแสความกดดันและทางโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ตั้งกรรมการสอบสวนส่งเรื่องนี้ไปยังสปทด้วย
แล้วก็จะให้พิจารณาดำเนินการต่อไป

ก็ต้องดูเรื่องของหลักฐานเรื่องของพยานต่างนะครับ
ซึ่งการดำเนินการสืบสวนข้อได้จริงในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ทางด้านผอสพปก็ย้ำค่ะว่าจะต้องเร่งดำเนินการ
ภายในขอบเขตระยะเวลาคือ เก้าสิบ วัน
แต่เบื้องต้นอย่างที่บอกว่าจะต้องมีการย้าย
ไม่ให้สอนที่โรงเรียนก่อนเพราะว่าความความเป็นเดือดเป็นแค้น
ของทางผู้ปกครองก็มีอยู่เยอะเหมือนกัน
เนื่องจากพ่อแม่ของเด็กบางคนเนี่ยบอกว่าโอ้โห
พอได้ฟังลูกเล่าแบบนี้แล้วแบบโมโหจนอยากจะชกคุณครูเลยค่ะ